มาอีกแล้วนะคะเรื่องราวที่อาจจะทำให้ประชาชนคนทั่วไป
อาจจะไม่สบายใจค่ะการใช้รถตู้ซึ่งเป็นของข้าราชการตำรวจค่ะ
คุณผู้ชมแล้วไปใช้เรื่องส่วนตัวหรือไปใช้ในกิจกรรมในกิจการที่
ไม่ใช่ภารกิจของตำรวจนะคะล่าสุดค่ะนี่พาอสมไปเที่ยว
นี่เป็นรถตู้ของสพดอนจานจังหวัดกาลสินนะคะ
นี่เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่ตำรวจตชดเอารถตู้ไปขอมั่นสาว
ที่สพละแมชุมพร
แล้วครั้งนั้นภูมิกลับมาชี้แจงบอกว่า
ได้ ยืมได้ประชาชนคนทั่วไปก็ยืมได้นะคะแต่ว่าต้องช่วยค่าน้ำมันนะคะ ยืมได้
จริงแล้วเรื่องนี้เราไปสอบถามโฆษกสำนักการตำรวจแห่งชาติแล้วนะคะ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงเดี๋ยวจะมีชุดคำอธิบายด้วย
แต่มาดูเรื่องนี้ก่อนอันนี้เป็นประเด็นใหม่นะคะ
มีการโพสต์เนี่ยโพสต์ภาพนี้ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาขึ้นแคปชั่นบอกว่าอยากไปไหนขอให้บอก

ล่าสุดเครือข่ายชมรมพบเห็นพฤติกรรมพฤติการ
ใช้รถตู้ตำรวจของสพดอนจานกาลสิน
มีสมาชิกหลายวัยเดินทางไปร่วมกันที่จังหวัดจันทบุรีระยอง
รับประทานอาหารมีการโพสต์ขอบคุณ
คนที่ขับรถซึ่งเป็นตำรวจบริการได้ดี
อยากไปไหนขอแค่บอกพาไปทุกที่จริง
โอ้โหคำถามคือมันใช่หรือเปล่า มันเหมาะไหมนะคะ ก็ได้มี หนังสือ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติปกรณ์
ร่วมวงเป็นผู้กำกับสพดอนจานท่านยืนยันบอกว่า
รถตู้ในภาพเนี่ยเป็นของสภดอนจานจริง จริงนะคะ
นะครับ แต่ การนำไปใช้นั้น สืบเนื่องมาจากคุณ ผู้ชมลองฟัง ชุดคำอธิบายดูนะคะ
เนื่องมาจากช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้า

ผู้บริหารของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกุฎครอง
มีการทำหนังสือขอใช้รถตู้
เพื่อพาคณะเจ้าหน้าที่อสมไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยอง
ซึ่งตนพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการนำไปใช้เพื่อราชการ
ประกอบกับในช่วงนั้นทางโรงพักดอนจาน
ซึ่งท่านเป็นผู้กำกับเนี่ยยังไม่มีภารกิจเร่งด่วนที่ต้องใช้รถตู้
ก็เลยเซ็นอนุญาตพร้อมกับให้ตำรวจเป็นคนขับ
พาคณะอสมชุดนี้ไป
ทีนี้คุณผู้ชม ท่านบอกว่าเพื่อนำความรู้กลับมา
สร้างประโยชน์แก่ชุมชนชนที่ไปไปดูงาน
อีกทั้งยังเป็นการสารความร่วมมือ
อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กร
อดรับนโยบายตำรวจอยู่คู่ชุมชนและประชาชน
ส่วนคุณนิพาวันสิริวัลเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุข
ปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ของโรงพยาบาลกุฎครองบอกว่าที่ผ่านมาสองหน่วยงาน
ก็คือทางโรงพยาบาลแล้วก็ตำรวจเนี่ย
เขามีการทำงานร่วมกันบูรณาการ
เพื่อประโยชน์สูงสุดของราชการและประชาชนมาโดยตลอด
แล้วที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ก็เป็นภาพเก่า
ทีนี้มาฟังข้อมูลสั้นจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอารถข้าราชการตำรวจไปใช้ในงานส่วนตัวได้ไหมนะคะท่านบอกว่าคือทาง ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า กรณีจะขอยืมรถไปใช้รูปแบบอื่นผู้ใหญ่บ้านจะพาลูกบ้านไปเที่ยวแบบนี้ แล้วคนขับอะครับ

มันเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของงานราชการอยู่แล้ว
หรือจะขอยืมเหมารถตำรวจไปงานศพก็ไม่สามารถทำได้
ของภูมิกับในท้องที่นั้น

อย่างถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะขอยืมรถตำรวจ
เอาลูกบ้านไปเที่ยวอย่างนี้ไม่ได้
ท่านโฆษกนะคะโฆษกสตชท่านบอกนะ
ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของท้องที่เหมือนกัน
ก็เนี่ยค่ะงงไหม อ๋องงมากฮะ

สนิทแค่ไหน อ่านะฮะ